ขอยินดีต้อนรับผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนที่สิบเจ็ด
คุณชัดชาติสิทธิพันธ์
วันนี้ถือว่าเป็นผู้ว่าอย่างสมบูรณ์แล้วนะฮะ

หลังที่แบบว่าหลายอย่างเขาบอกเฮ้ย
คือเป็นร้อยล้านหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น
เพราะว่าถ้าสมมุติเรานับคนที่
มาใช้สิทธิ์จริงเพราะตอนแรกเขาคิดว่าน่าจะเจ็ดสิบถูกต้องไหมฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันนี้กกตประกาศชัชชาติสิทธิพันธ์ ใช่ค่ะ

จะทำได้กี่ข้อภายในสี่ปีนี้

เพราะว่าพูดตรงบางคนยังไม่ได้เข้าไปอ่าน

แต่มีบางคนเขาแชร์กันเริ่มแชร์กันตั้งแต่ตอนที่
คุณชัชชาติยังไม่ได้ถูกรับรองเป็นผู้ว่าด้วยซ้ำว่าแบบ

สายไฟจะลงดินหมดภายในร้อยวันอะไรอย่างนี้

คือจริงแล้วเนี่ยเท่าที่มดดำมีโอกาสคุยกับคุณชัชชาติค่อนข้างจะบ่อย

คือทุกคนที่เราเวลาหาเสียงเนี่ยเขาจะพูดถึงเส้นเลือดใหญ่

แต่คุณชาติชาติบอกเฮ้ยสิ่งที่คุณชาติชาติจะทำสองร้อยข้อเนี่ย

วันนี้แต่ละที่เราต้องยอมรับทุกที่มีการก่อสร้างหมดเลย

วันนี้ตามถ่อระบายตามไม่ต้องเลยคิดไม่ออกว่าไม่ถูกนี่

ถ้าวันนี้เอาการลอกท่อลอกเทอร์อะไรออกมา

ปีนี้เพราะมันเป็นลานีย่าอยู่

หรือถ้าวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นมันเป็นนโยบายที่ดีแล้ว

ก็ต้องมาออกขุดลอกคูคลองใช่ไหมคะ

ราชธรรมเองเขาก็มีการออกมาบอกตั้งแต่แรกแล้ว

ให้แบบว่าพี่ที่อยู่ในกรมราชธรรมเองเนี่ย

ทำเรื่องออกมาไม่ได้มีการอนุมัติไง

แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์หักหักหัก

ถ้าสมมุติมันเป็นประโยชน์ไปมันก็จะหักเวลาที่ต้อง

เขาเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ไอ้ที่บอกว่าเฮ้ยลดค่าคลองชีพ

วันนี้คนกรุงเทพเนี่ยเด็กฝึกงานเด็กทำงานกันเนี่ย
ทำให้รู้เลยว่าหมดค่าเดินทางต่อวันเท่าไหร่

ไปไปอีกรอบนึงถึงแม้จะมีบัตรรถอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่ cover แม่ไปไปประมาณเนี่ยแล้วทีบางสายนะจะไปต่อเอ้าหาย

เราเดินทางกันทำงานกันยี่สิบวัน สามร้อยบาท ค่ะ
บางทีมันกินหมูกระทะได้ หัว หนึ่งแล้วนะ ถูกไหมล่ะ หรือเราสามารถกินข้าวแกงได้จานละห้าสิบบาทได้หกจานแล้วนะ สมมติมันลดได้จริงๆเรา ก็ต้องดูว่าในฐานะที่เขาเคยเป็นรัฐมนตรีคณะคมนา มื้อหนึ่งเลยใช่ ใช่ถูกค่ะ จริงค่ะ

วันนี้สิ่งที่คนกรุงเทพกำลังจะถามคุณชัด

ว่าโอเคล่ะเมื่อก่อนคนที่อยู่รุ่น

บ้านเก่ากับการก่อสร้างคอนโดใหม่

เพราะว่าบางทีเนี่ยถูกต้องมันเป็นปัญหาทุกจุดเลยว่าบ้านเก่า

มันจะเตี้ยกว่าถนนแล้วก็คอนโด
แล้วก็ตอนลงเสาเข็มทุกวันนี้มันลงเสาเข็มปุ๊บ

แล้วถ้าสมมุติวันนี้มันถึงยุคของปู่ย่าเราตายายเราที่แก่แล้ว
แล้วอยู่ในบ้านเขาจะอยู่กันยังไง

เพราะฉะนั้นการอยู่กับคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าจะอยู่กันยังไง
อันนี้ก็เป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งที่คุณชาติชาติจะต้องทำ

สายไฟลงดินทุกคนพูดมานานจะเป็นยังไง

กว่าข้อนายกก็เคยพูดเอาไว้นะ
ว่าแม่ถ้าทำได้หมดสองร้อยกว่าข้อ

ไม่ท่านนายกเขาก็อำนาจเยอะ
แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้ไง

จะมีการรายงานปัญหาเส้นเลือดฝอยระบุรายละเอียด

ต่อไปเนี่ยใครมีปัญหาอะไรเขาจะมีระบบแชทบอร์ด

เราก็จะดูอันนี้แหละหนึ่งล้านสามแสนกว่าคะแนน
ที่คนไทยเลือกชัดชาติศิลพันธ์เข้าไปคนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพเลือกชัชชาติสิทธิพันธ์เข้าไป
มันจะคุ้มค่ากับ๑ล้านสามแสนคะแนนไหม

แต่ชอบเวลาสัมภาษณ์หรือแบบคลิปอะไรของคุณชัชชาติที่ออกมา
มันดูมันมีแบบความคิดความคิดบวกอะแม่

คุณดูเอาทีมทีมทำงานเขาเอาง่ายเลย
ทีมทำงานเขากลับกลายเป็น
เอาคนที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับทางการเมือง

เรียกได้ว่าแบ่งคำว่าการเมืองอย่างชัดเจน

แต่คนนี้สกสกวันนี้เพื่อไทยยังรับรองไม่หมดใช่ไหมฮะ

ตอนนี้รู้สึกว่าได้รับรองไปแล้วสิบเจ็ดหรือสิบแปดคน
ขอโทษนะเดี๋ยวรอข้อมูลแน่กันอีกทีหนึ่งก่อน
หรือก้าวไกรก็บอกโอเค
ถ้านโยบายไหนมีประโยชน์ต่อประเทศชาติ

ถ้าสมมุติของเพื่อไทยรับรองหมดยี่สิบคน

ใช่ไหมทั้งสภากรุงเทพมีอยู่ห้าสิบคน
ก้าวไกลกับเพื่อไทยบวกกันแล้วสามสิบสี่สามสิบห้าคนแล้ว

ฉะนั้นนโยบายก็น่าจะเดินทางไปได้

ผู้พันปุ่นเนี่ยอยู่กับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

เพื่อให้ผู้ว่าได้เริ่มทำงาน รับรอง

คำพูดของนาวาตรีสิทธาหรือผู้พันปุ่นอะ ติดเทรนด์เยอะมากเลยนะ
เพราะว่ามาแบบปั้งปั้งปั้งปั้งตลอดเลยอะนะฮะ
นั่นแหละก็เราจะเห็นว่าเอาล่ะมันเป็นอะคุณดูดิ
เมื่อก่อนจะเป็นยังไงเผื่อไทยประชาธิปัตย์ถูกต้องไหม
ค่ะ วันนี้กลายเป็นจุดตรงกลางมันเกิดขึ้นมาจริงจริงค่ะ อืม
ทุกพักโอเคแหละผู้พันปุ่นก็เคยอยู่เพื่อไทยมาก่อน
ใช่ไหมค่ะแม้วันนี้จะออกไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัฐนะฮะ
แต่วันนี้ก็คือมาเชียร์คุณชัดชาติหรือแม้กระทั่งตอนแรกเนี่ย
เราเปิดทำรายการศึกผู้ว่ากันเนี่ยในช่องไทยรัฐทีวี
ทุกคนก็จะงัดนโยบายออกมาแต่คราวนี้เขาบอกเฮ้ยคนไทยแฮปปี้อย่างหนึ่ง
การเมืองสร้างสรรค์ เราไม่เคยเห็นการเมืองอย่างนี้นะฮะ อืม
ที่ทุกคนมารวมพลังกันหมดแล้วก็จะกรอบกู้ วิกฤตให้มันผ่านพ้นกันไปเนี่ย ช่วยกัน